บุรีรัมยูไนเต็ดนั้นยังไม่การันตีแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้นะครับ
หลังจากที่บุกไปเสมอขอนแก่นยูไนเต็ดครับ
ขณะที่อีกทีมหนึ่งนะครับอย่างบีจีปฐุมนั้นก็
เปิดบ้านเอาชนะการท่าเรือไปได้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่
สนุกสุดมันอีกเกมหนึ่งนะครับ นาทียี่สิบหกครับ
ทาง บี จี ขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากอิรฟานฟานดี้ที่หม่งเข้าไปนะครับ
สามนาทีถัดมาครับ บีจีนำห่าง สองศูนย์ จากจังหวะที่อิกซานฟานดี้นั้น
ยิงบอลไปฉลับทางด้านกันรินถาวรศักดิ์เข้าประตูไปครับ
จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบสี่ครับ
การท่าเรือตีไข่แตกได้ จากดาบิดโลเชล่านะครับชาร์จเข้าไป
ให้ท่าเรือไล่มาหนึ่งต่อสองจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มนะครับ
บีจีชนะการท่าเรือไปสองต่อหนึ่งเก็บเพิ่มเป็นห้าสิบเอ็ดแต้ม
อยู่อันดับสองส่วนการท่าท่าเรือนั้นอยู่อันดับแปด
ตามเดิมนะครับมีสามสิบหกแต้มแล้วก็ผลสกอร์แมชเมื่อวานนี้
นะครับเกมนี้ก็ไม่มีสกอร์แต่ว่ามีจังหวะสำคัญ
ก็คือจังหวะนี้ครับการประทะของธีรทรบุญมาทัน
ที่ไปเหมือนจะมีศอกนะครับศอกใส่ทางด้านปานเดชาเงินประเสริฐของขอนแก่นนะครับ
ผู้ตัดสินที่หนึ่งอย่างใช้เลิกงานสมนั้นฟังสัญญาณจากห้อง วี อาร์ แล้ว
แต่ไม่มีการให้ฟาวแต่อย่างใดนะครับนอกจากนั้นโจนาธานโบลิกิก็ยังโดนใบแดง
นาทีที่สี่สิบสามอีกด้วยจบเกมแบบไร้สกอร์ครับทำให้บุรีรัมย์เก็บเพิ่มเป็นห้าสิบแปดแต้ม
ต้องการอีกเพียง สาม แต้มจาก สาม เกมที่เหลือก็จะคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่ เจ็ด ทันทีนะครับ
ส่วนขอนแก่นนั้นเก็บเพิ่มเป็น สามสิบสาม คะแนนนะครับอยู่อันดับเก้าต่อไป
จะชนะทั้งหมดก็ตามแต่ว่าไล่นครราชสีมาทีมอันดับสิบสามซึ่งเป็นโซนปลอดภัยไม่ทันแล้ว